คุณผู้ชมครับเรามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อครับ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะก็น้ำท่วมแล้วก็น้ำในคลองเนี่ยเอ่อล้นแล้ว
มีคลองหนึ่งครับน้ำสูงถึงขั้นกลับไปแตะที่บริเวณใต้ท้องของสะพาน
แล้วมีชาวบ้านพายเรือผ่านไม่ทันสังเกตว่าน้ำสูง
ถูกน้ำดูดเข้าใต้สะพานทั้งเรือและคนไปดูภาพเหตุการณ์ระทึกนี้พร้อมกันครับ
นี่ครับเห็นไหมฮะเป็นภาพนาทีชีวิตจริงของผู้ชายคนนี้